สำหรับความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพฝังดินน้องแอ๋มในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
หมายตอนนี้จับไปแล้วนะคะออกหมายจับไปแล้วห้าคน
จับผู้ต้องหาได้แล้วสองคนนะคะ
เมื่อวานนี้นำตัวนายวศินซึ่งทำหน้าที่ขับรถไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดฝังศพนะคะ
และช่วงบ่ายค่ะนายวศิลป์ได้เจอกับแม่และยายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งนายวศินได้ขอขมาและบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายและบานปลายค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ผมไม่รู้จริงว่าทุกอย่างมันจะเลวร้าย
ขนาดนี้ขอโทษจริงๆครับ แล้วไม่

เขาเลยเหรอ ถ้า ถ้าเราเห็นเหตุการณ์อย่างนั้น ผมห้าม แล้วครับ ห้ามแล้วครับ แต่เขาไม่ฟัง แล้วมาฟังเขาเป็นผู้หญิงทำไมไม่ตบไปเลยอะ ฮะ

คุณแม่นี่พูดกับนายวศินด้วยความใจเย็นอยู่นะ

วสินก็บอกว่าเพิ่งเห็นน้องแอ๋มวันแรกก็ไม่ทราบว่าจะมีเรื่องกันนะฮะ
ตอนที่คนอื่นลงมือตนพยายามห้ามแล้ว

แค่จะเอาไปปล่อยไว้ไกลเท่านั้น

และมีการลงมือหั่นศพด้วยนะคะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดฝังศพ

จุดนี้อยู่ที่บ้านโนนสง่า
ตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซึ่งห่างจากจุดที่น้องแอ๋มถูกหั่นศพ
ก็คืออยู่ที่รีสอร์ท ห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ
ช่วงทำแผนเจ้าหน้าที่กว่าห้าสิบนายค่ะ
คอยกันประชาชนเพื่อไม่ให้เข้ามารุมประชาธรรม

วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมแล้วก็อยู่ในนั้นแหละ
สามวันจนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมจาก
นั้นมีผู้ชายขับรถมารับ
ตัวทั้งสามคนออกไปจากร้านแล้วก็

รวมทั้งพื้นที่กบดันแหล่งใหม่ซึ่งคาด